คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ
มิวสุภสิทธิ์เป็นยังไงล่ะค่ะตอนนี้บอกเลยว่า
ฮอตมากเพราะว่าคนอะไรมีความสามารถอะเนาะ
ทำหลายอย่างเหลือเกินมาจ้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

ก่อนหน้านี้ค่ะเราจะรู้จักหนุ่มคนนี้ในฐานะนักแสดงซีรีส์
ล่าสุดจามิวเนี่ยขึ้นแท่นผู้จัดซีรีส์แล้วนะคะโอ้โห
ไวมากเทิร์นโปรได้ไวมากแล้วก็โปรเจกต์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ได้ทางทีมผู้กำกับภาพยนตร์ระดับโลกเลย
เรื่องสตาร์วอร์โอ้โหได้ยินว่าว้าวแล้ว
มาร่วมงานด้วยกันส่วนงบประมาณที่หลายคนอยากทราบ
มิวจ๊ะมิวเนี่ยเกินว่าเกินสิบล้านครับพี่
ขายหลายไปเลยประเทศส่วนประเด็นที่มีข่าวออกมาว่า
มิวเนี่ยเตรียมจะมีผลงานละครกับวิกหมอชิดเจ้าตัวก็รับว่ามีจริงครับ
แต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญานะตอนนี้ยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่
ตื่นเต้นเลยครับที่ได้ทำงานละครถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ

ก็เดี๋ยวจะมีเร็วนี้แต่เรื่องไหนไม่รู้
ก็จะไปถ่าย ไม่ไม่เป็นแบบเป็นอิสระครับผม
ตื่นเต้นครับผมแล้วก็คือก็ไม่เคยเล่นละครแบบ

อืมเป็นทุกอย่างเลยเป็นนักแสดงเป็นผู้จัด

ไม่แปลกใจเลยที่หนุ่มสาวรักเขาทั่วประเทศ